ข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะโอเค
แป๊บนึงฮะเราไม่ต้องอะไรกันต่อเราขอเริ่มเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะที่สุด

ซึ่งต้องบอกว่าฮือฮากันมากเลยทีเดียว
แล้วก็พูดได้คำเดียวว่าแต่งแล้วนะคะ
แล้วก็แต่งไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่แปด
หลังจากที่เมื่อวานเมื่อวันที่เจ็ดที่ผ่านมานะคะ

ระหว่างตัวเขาเองนะฮะชาคริสกับน้องแอนนะฮะ
พัทธิรารุ่งโรธ
ซึ่งก็จัดการแต่งงานกันไปแล้วเรียบร้อยนะ

ซึ่งก็จัดที่จันทบุรีเนี่ยนะคะ

ก็มีกวนแก๊งเพื่อนทั้งหลายเนี่ยนะที่เป็นเพื่อนสนิทเนี่ย
มาร่วมงานกันก็มากมายพอสมควรกันเลยทีเดียวนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเป๊กกี้โคฟีสปอร์ต

ก็เอารูปให้ดูว่าเขามีเขามีปาร์ตี้เอา อี ที ซี อันนี้ก็มา อันนี้มาเป็นญาติผู้ใหญ่นะ
เพราะว่าชาคริสเขา ป้าอูนก็ไม่ เอาพี่ปุ้ยป้าอูน
ที่เขานับถือ อ๋อนี่ไงพี่ตายเป็นพักเขาเรียกว่าแม่
ที่ตายเป็นพักนี่เขาเรียกคุณชาคริสเขาเรียกว่าแม่เลยล่ะ

บรรยากาศนี้ฮะก็มีญาติญาตินะไปกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะฮะ

ก็เป็นสถานที่จัดงานบรรยากาศก็สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ
ก็รับลมเย็นริมทะเลในตอนเช้า

ธรรมดาธรรมดาชุดหนึ่งนะคะ

เสื้อเชิดสีขาวปล่อยชายธรรมดาแล้วก็มีแจ็คเก็ต

คลุมไว้แบบสบายด้วยเหมือนกัน
ก็มีพิธีเลี้ยงพระตอนเช้า
แล้วก็มีพิธีลดน้ำนะฮะ

หลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีทางสงฆ์แล้วนะคะ
ก็ลดน้ำสังก็มีอานิรุธ

ก็เป็นที่เคารพแล้วก็นับถือมากนะฮะ
ร่วมเป็นสักขีพยานฝ่ายเจ้าบ่าวกันเลยทีเดียว
แล้วก็ในระหว่างที่ทำพิธีรดน้ำสังเนี่ยนะคะ

แบบเรียกว่าหวานแววกันเลยทีเดียวนะคะ

ของที่ระลึกในงานแต่งงานคุณชาคริสคุณแอน
เป็นผลไม้เช่นกล้วยสละลำไย
โดยถือเป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อของจันทร์

เกลือไปใช่มีเกลือมีเจี๊ยบเชิญยิ้มอู๊ดอะไรอย่างนี้เป็นต่อนะไปร่วม

อีกข่าวหนึ่งของคุณหนุ่มเนี่ยเขาบอกว่าเป็นข่าวที่ค่อนข้างจะน่ากลัวพอสมควร

ผมม้าอายุหกสิบกว่า

แล้วทำไมใช้คำว่าฆ่าสาวไทย
คืออย่างนี้เป็นเรื่องราวของการฆ่าโหดสาวไทยนะครับ

สาวโคราชนะฮะสุรันทศนะฮะหนีความร้านแค้นไปทำงานที่เกาหลีใต้พร้อมสามี
อยู่เนี่ยนะฮะสามีขอหย่าไปมีเมียใหม่นะฮะ
โชคร้ายนะครับมีหนุ่มโสมขาวมาหลงรักนะครับขอเป็นแฟนด้วยแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่เล่นด้วย
เพราะรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีครอบครัวแล้วนะครับ
ก็เลยถูกหนุ่มกิมจิเนี่ยคลั่งนะฮะ

ม่ายสาวไทยลูกหนึ่งนะครับข้ามน้ำข้ามทะเลไปทำงานที่เกาหลีใต้นะครับ
เจอนุ่มกิมจิมาหลงรักนะครับอย่างที่บอกไปนะฮะ
เปิดเผยขึ้นเมื่อตอนสักสิบเอ็ดโมงนะฮะ

ผู้สื่อข่าวนะครับรับแจ้งนะครับว่า
บ้านเลขที่หกสิบสามนะครับอยู่ที่อำเภอบัวใหญ่
นครราชศรีมานะครับได้เตรียมจัดงานศพของนางชุติมาอุทัยคำหรือเปิ้ล

ซึ่งเดินทางไปทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ
แล้วก็ถูกคนเกาหลีทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
ขณะที่สถานเอกสถานเอกอัครราชทูตไทยนะครับประจำที่กรุงโซลเนี่ยนะครับ
อยู่ระหว่างการประสานงานส่งศพกลับมาบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดนะครับ
คือทางนายสำริทนะฮะซึ่งเป็นพ่อของผู้ตายเนี่ย
ก็ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวนะครับบอกว่าลูกสาวตัวเองเนี่ยได้มีการแต่งงานกับนายชัยวัฒน์นะครับ
อยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมามีลูกสาวด้วยกันแล้วหนึ่งคนคือเด็กหญิงอริสา
ต่อมานะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยนะฮะลูกสาวลูกเขยได้ไปทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้
เพื่อหาเงินมาส่งเสียลูกนะครับแล้วก็พ่อแม่ทั้งสองด้วยนะฮะผ่านไป ห้า ปีปรากฏว่านายชัยวัฒน์ลูกเขยเนี่ยไปได้เมียใหม่ที่นู่น
ก็เลยขอหย่ากับนางยุติมาโถนะฮะคนขับรถบัสชาวเกาหลีใต้ที่ทำงานที่บริษัทเดียวกัน
นั่นมาเกิดหลงรักนางชุติมาก็เลยพยายามตามตื้อนะครับว่าขอเป็นแฟนด้วยแต่ลูกสาวตัวเองเนี่ย รู้ว่าคนคนนี้มีเมียอยู่แล้ว
ก็เลยปฏิเสธนะครับหลังจากนั้นก็ได้มีการล่อลวงนางสาวชุติมานางชุติมาเนี่ยนะฮะไปทำร้ายร่างกายแล้วก็ลงมือฆ่าอย่างโหดเหี้ยม
แล้วก็ทิ้งศพไว้ที่เรียกว่าข้างทางห่างจากที่ทำการของลูกสาวเนี่ยนะสองร้อยกิโลเมตรนะฮะ
ต่อมาฆาตกรหนุ่มชาวเกาหลีใต้เนี่ยสำนึกผิดนะครับก็เลยได้มีการไปสารภาพกับเจ้าของบริษัทว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนฆ่านางชุติมาเอง
นายจ้างก็เลยรีบแจ้งให้ตำรวจจับกลุ่มนะฮะพร้อมกับคุมตัวไปชี้จุดเกิดเหตุแล้วก็เคลื่อนย้ายศพลูกสาวไปเก็บไว้ที่โรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็ ทางพ่อเองเขาก็บอกนะฮะว่าปกติตอนเช้าเนี่ยนะครับก่อนเขาทำงานแล้วก็ตอนเย็นหลังเลิกงานนางชุติมาเนี่ยจะโทรศัพท์ทางไกลมาพูดคุยกับพ่อแล้วก็ลูกสาวตัวเองนะครับ
ก็น่าสงสารมากนะฮะเจ้าหน้าที่กระทรวงต่างประเทศเนี่ยก็เลยโทรไปแจ้งว่านางสาวชุติมาถูกฆ่าตายแล้วตัวเองก็บอกทำใจไม่ได้เลยตอนนี้กำลังเตรียมเอกสารเพื่อจะรับศพกลับมา
ก็เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกก็ยังเด็กๆอยู่ไม่ได้หกสิบนะเนี่ยจากในรูปหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

ผมหมายถึงคนนี้อายุหกสิบกว่าผมม้าเนี่ยถูกลงไป

นั้นโดนฆ่าแน่ตอนไปโดนฆ่า

รวยเหลือเกินนางรวย แล้วสงสารลูกเขาอะไม่ใช่หรอก
ใช่ไม่แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมพอไม่รับรักแล้วต้องแบบว่าฆ่ากันขนาดนี้
แต่คนเกาหลีเขาจะบอกเป็นคนเครียดเขาเป็นคนเครียดอะไรอย่างนี้
แต่ผมบอกเลยนะตอนนี้คนไทยหนีไปทำงานที่เกาหลีใต้เยอะมากเลยนะ ก็ใช่ล่าสุดเนี่ยเวลา
ที่ทุก flight ของ สายการบินเนี่ยเวลาบินไปถึงเกาหลีปุ๊บจะต้องมีคนถูกส่งกลับ มาทันที เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเอาง่ายๆช่างทำผมฉันไปเนี่ยเขานึก ว่าอพยพเข้าเมืองเขากักตัวเลย ส่งกลับเยอะมาก อืม โดนโดน โดน คือ เขาบอก บางทีเนี่ยทัวร์เนี่ยนะพี่ไปกันเนี่ยนะทัวร์ในห้าสิบคน
ขากลับเหลืออยู่สองคน ทัวร์เนี่ยเหลือสองคนอีกสี่สิบแปดคนหนีอยู่ที่นั่นอืมนอกนั้น ไปหมดคือหนี กันหมดเลย
ทุกวันนี้คือทำให้คนไทยเวลาเข้าเกาหลีหนึ่งแล้วมันไม่มีวีซ่า โอ้โหน่ากลัวมาก
เวลาเข้าเกาหลีปุ๊บมันเริ่มง่ายแล้วทุกวันนี้มันมี low cost
บินไปไม่ถึงหมื่นถึงเกาหลีแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
คนไปบางทีปุ๊บปั๊บรับช่องถ้าพาสปอร์ตคุณโล่งโปร่งเลย
ไม่เคยบินไปประเทศไหนคุณเข้าเกาหลีคุณมีโอกาสสูงมาก
ที่จะต้องถูก ส่งตัวกลับทันทีแล้วเวลาส่งตัวกลับเขาก็จะเอาตัวคุณเนี่ยไปกักไว้ในห้องที่จะโดน
แล้วก็รอไฟล์ทใหม่ถ้าสมมุติไฟล์ทใหม่เนี่ยเหลือที่นั่งเท่าไหร่ก็คือส่งกลับเดี๋ยวนั้น
ถ้ายังไม่เหลือก็รอไปเรื่อย
ก็ใช่ไงช่างทำผมฉันก็นึกว่าเป็นแบบว่าโรฮิงญาไงเธอ

กักไงเขากักไง

เขาบอกว่าจะไปเก็บสตอเบอรี่ประเทศเขาหรือเปล่า
ไม่เคยไปเหรอเขาไม่เคยไปเกาหลีเหรอ
เขาไม่เคยออกเดินทางต่างประเทศหรือแม่ก้อง
คือวันนี้คือพาสปอร์ตเวลาที่คุณไปเนี่ยถ้าสมมุติเป็นพาสปอร์ตเปล่าหรือคุณเปลี่ยนพาสปอร์ตใหม่
ทุกวันนี้ถ้าสมมุติพาสปอร์ตคุณเป่าแล้วไปเกาหลีกรุณาเอาเล่มเก่าเย็บเข้าไปหน่อย

เพราะคนไทยไปทำไว้เยอะพี่คือ

บางทีทั้งทริปเหลือกลับมา

แต่เราไม่เคยเลยนะผ่าน แล้วก็ยังมีนะเขาบอกว่าไปที่นู่น
ไปทำการเกษตรไปเก็บเห็ดเก็บนู่น
ไปเก็บสตอเบอรี่เออได้เดือนนึงแบบว่า
โอ้โหหลายหมื่นนะสี่ห้าหมื่นบ้าง

มันก็ต้องพอกันแหละก็พอกันแหละ
เขาบอกคนที่ไทยเนี่ยนะ

เด็ก คุณต้องเช็คดีด้วยว่ามันไปแล้วได้จริงหรือเปล่า

ยังไม่จบแน่เพราะว่าเป็นอีกวันนี้รู้สึกจะกลับมาอีกเป็นร้อยคนเลยฮะ
ว่าทำไมถึงโดนกักตัว

นางหนีไปไหนนั่นไงนางหนีนางนี่นี่
โลหินยาไหมล่ะ นี่ นี่
คือต้องบอกนะครับว่าชาวเกาหลีเขาปล่อยกลับมาแบบแบบ
เออคนคนประเภทอย่างนี้ต้องไปอยู่กับพวกกลุ่มนู่นอะไอซิส
นั่นน่ะอย่างเดียว เราไปกันสักนิดนึงฮะเรื่องปัญหาน้ำท่วม
ซึ่งณวันนี้เจอปัญหาน้ำท่วมขังหนัก
ครูต้องใช้สาราพี่ที่เป็นสาราพักผู้โดยสารริมถนน
เป็นห้องในการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนเป็นห้องเรียนชั่วคราวนะครับ
ความคืบหน้าของสถานการณ์น้ำเมื่อวานนี้
จังหวัดอ่างทองน่าจะเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่หลายคนนี้
นี่คือสถานการณ์น้ำพี่คิดดูสิ นี่คือในเมืองนะอ่างทองเนี่ย
ครูโรงเรียนวัดอำภาวันตำบลป่าโมกอำเภอป่าโมกเนี่ย
โรงเรียนเนี่ยใช้การไม่ได้แล้วทุกห้องเรียนน้ำท่วมเข้าไปหมด
สิ่งที่จะใช้ได้คือใช้สาราที่พักผู้โดยสารริมถนน
สายป่าโมกอ่างทองสายในเนี่ยไว้สำหรับเป็นห้องเรียนสอนหนังสือเด็ก
นักเรียนนะฮะเนื่องจากโรงเรียนถูกน้ำท่วมขังสูงกว่าสองเมตร
สูงท่วมหัวคุณสองเมตร
ขณะที่เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลป่าโมกนะฮะนำรถแบ็คโฮขุดเจาะ
คันพนังกั้นน้ำบริเวณชุมชนย่อยที่หนึ่ง
วัดอำภาวันเนี่ยนะฮะเพื่อระบายน้ำที่เอ่อล้นเนี่ย

อันนี้คือที่อ่างทองคุณดูนะฮะว่า

เราไปที่จังหวัดนครสวรรค์สักนิดหนึ่งนะฮะ
ที่อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์
ประชาชนต้องขับเรือออกจากหมู่บ้าน
เพื่อที่จะหาซื้ออาหารกลับเข้าไปกักตุล

ที่ตำบลบางเคียนอำเภอชุมแสง

วันนี้น้ำท่วมขัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่
จนต้องใช้เรือเป็นภาษณะเพียงอย่างเดียวนะครับ

แล้วก็ปัจจุบันนี้ระดับน้ำลดลงอย่างช้า

นครสวรรค์คุณทำใจเลยว่าสภาพของคุณว่าวันนี้ขอเป็นกำลังใจให้ว่าอีกเป็นเดือนกว่า
สภาวะของน้ำท่วมจะลดลง
เราไปที่ประจวบคีริขันกันสักนิดหนึ่งฮะ
ลงใต้กันซะหน่อยอย่างที่เราเตือนกันมาตั้งแต่อาทิตย์แล้วว่า
วันนี้จังหวัดประจวบคีริขันเนี่ยหลายพื้นที่ได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกหนักตลอดทั้งคืน
บางจุดเริ่มมีน้ำท่วม
โดยเฉพาะพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลทงชัยอำเภอบางสะพาน
น้ำได้ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่
อีกทั้งระดับน้ำในคลองต่างเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะฮะ
ทุกภาคส่วนตอนนี้เตรียมความพร้อมให้การช่วยเหลือในกรณีฉุกเฉิน
ขณะที่ครั้งที่แล้วคุณตูนไปวิ่งเพื่อโรงพยาบาลบางสะพาน
โรงพยาบาลบางสะพานณตอนนี้ได้มีการทยอยการขนย้ายผู้ป่วย
ไปโรงพยาบาลประจวบคิริขันแล้วฮะเพราะคาดว่าโรงพยาบาลบางสะพาน
น้ำน่าจะท่วมแล้วก็ตอนนี้มีการขนอุปกรณ์ขนย้ายอุปกรณ์เครื่องมือ
โรงพยาบาลบางสะพานขึ้นเก็บไว้ที่สูงเพราะว่าคิดว่าคืนนี้แหละ
น้ำน่าจะมาทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยานะฮะออกมาประกาศเรื่อง
และจังหวัดชุมพรกำลังเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลอันดามัน
ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณภาคใต้ตอนบนมีฝนตกหนาแน่นนะฮะ
แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งโดยคาดว่าพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบดังนี้
ในวันที่เจ็ดถึงแปดพฤศจิกายนนี้ประจวบคิริขันคุณเตรียมรับมือไว้เลยนะฮะ
ชุมพร สุราธานี เกาะสมุย แล้วก็จังหวัดนครศรีธรรมราช
ซึ่งวันนี้นครศรีธรรมราชถ้าสมมุติใครอยู่ที่ในเมืองก็จะเริ่มเห็นว่า
สนามบินได้เอาบิ๊กแบ็คเข้าไปแล้วแล้วก็เตรียมพนังกั้นน้ำไว้แล้วนะครับ
ระนองในวันที่แปดที่เก้าพฤศจิกายนระนองพังงาภูเก็ตสามจังหวัดนี้
ใครที่มีความประสงค์จะเดินทางไปท่องเที่ยวสามจังหวัดนี้นะครับ
ระนองพังงาภูเก็ตคุณดูสภาพอากาศให้ดีซะก่อน
แล้วก็ให้ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดพอสมควร
จริงแล้วเนี่ยอ่างทองกับอายุทยาเนี่ย

ไม่น้ำท่วมอย่างนี้เป็นประจำทุกปีเลยนะ

บางสะพานหนักก็ท่วมแต่ปีนี้เขาบอกว่าท่วม
ใต้บางสะพานนี่คือใต้ใช่ไหม
หนุ่มเกรดไว้น้ำท่วมไหมคะ ไม่ท่วมไม่ท่วม ไม่ท่วม ไม่ท่วมนะ

วันนี้เขาบอกว่าพญาพิชัยดาบหักร้องไห้
คนฮือฮากันเป็นที่เป็นเรื่องเป็นราว
ช่วงหน้าเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวกลับมาครับ
กลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะ ไปที่ชาวเมือง เล่ามา
เรียกได้ว่าตอนนี้เป็นที่ฮือฮามากที่อำเภอพิชัยนะฮะ
อำเภอพิชัยเนี่ยนายกอบตในเมืองพิชัยเนี่ย
เขาบอกชาวบ้านเนี่ยแตกตื่นกันใหญ่เลยคุณไอ้ม้า
อนุสวรีอาจจะคุณต้องอธิบายทางวิทยาศาสตร์สักนิดหนึ่ง
นี่คือรูปอนุสาวรีย์พญาพิชัยดาบหัก ที่มีคราบน้ำตาออกมาเป็นทางพาดผ่านแก้มเสมือน
มีน้ำตาอาบแก้มทั้งสองข้าง เห็นไหมฮะคุณเห็นไหมฮะนี่
เผยเพิ่งผ่านวันชนะศึกพระเจ้าตากศิลปนำทหารตีค่ายโพสามต้นแตก
อะไรอย่างนี้เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับนายอำเภอพิชัยพร้อมด้วยนายศิลปะชัยถาวรพัฒนาสกุลเนี่ยนายกอบตในเมืองพิชัยเนี่ย
เขาบอกหลังจากที่ชาวบ้านเนี่ยพยายามพูดกันเยอะเหลือเกินว่าอนุสวรีร้องไห้อนุสวรีร้องไห้

ลงพื้นที่บริเวณอนุสวรีพญาพิชัยดาบหัก
ซึ่งประดิษฐานอยู่ในพื้นที่บ้านเกิดของพญาพิชัยดาบหัก
ที่บ้านห้วยคาอำเภอพิชัย
หลังจากได้ทราบข่าวว่าอนุสวรีพญาพิชัยดาบหัก
ซึ่งเป็นปางนั่งครองเมือง
คล้ายมีคราบน้ำตาออกมาอาบแก้มทั้งสองข้าง
เมื่อวันที่หกพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันสำคัญด้วย
เป็นวันที่สมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราชพร้อมทหารเอกคู่บัลลังก์ก็คือพระยาพิชัยเนี่ย
โจมตีเอาชนะฆ่าศึกที่ค่ายโพสามต้นที่เรียกได้ว่าวันชนะศึก
ทางอำเภอพิชัยพร้อมด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลในเมือง
ก็ได้ขับรถกระเช้านำขันเงินบรรจุน้ำสะอาดพร้อมผ้าสะอาดเนี่ย
ไปเช็ดที่บอกว่ามีน้ำตาเนี่ยโดยอาจเป็นปรากฏการณ์ที่ต้องตรวจสอบ
ตอนนี้อาจจะเป็นเรื่องมูเตรลูไม่ว่าจะว่าไง
แต่เขาบอกจะต้องเอาหลักวิทยาศาสตร์เข้ามาตรวจสอบซะหน่อย
หรืออาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้เป็นไปได้ไหมอากาศชื้น
ฝน ชื้นฝนชื้นแล้วก็อากาศตอนนี้ต้องยอมรับอากาศมันลดลงลดลง
อาจจะมีน้ำค้าง เมื่อน้ำค้างไปกระทบกับโลหะในองค์ท่าน
จนเกิดคราบไง แล้วจังหวะเนี่ยพอดีไปตรงนั้น
อ่านี่ไงนักวิทยาศาสตร์มานี่ไงนักวิทยาศาสตร์มาว่า
นี่ไงเขาพิสูจน์กันออกมานี่ไงว่า

ช่วงนี้ก็ต้องยอมรับอุณหภูมิลดลงลดลงลดลงลดลงอย่างรวดเร็ว

ก็น่าจะเป็นน้ำตาแห่งความปลื้มปิติยินดี
กันให้ชาวบ้านคิดกันอย่างนี้ คุณทำไมคุณทำหน้าอย่างนี้ นายกอบต. ให้คิด
กับนายอำเภอ เพราะทางอำเภอเนี่ยได้มีการพัฒนาพื้นที่อนุสาวรีย์ให้มีความสะอาดสวยงาม
มันน่าจะเป็นแบบว่าน้ำตาแห่งความปลื้มปิติยินดีเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว
โดยหลังจากนี้ข่าวเรื่องน้ำตาทำให้ประชาชนและก็นักท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงเนี่ย
จะมากราบไหว้สการะบูชาอนุสวรีมากขึ้นนั่นไงเขาคิดอย่างนั้น
นายอำเภอพิชัยยังกล่าวเพิ่มอีกว่าชาวบ้านเคยเล่าให้ฟัง
ว่าเคยเกิดมาก่อนหน้านี้แล้วสองครั้ง
คือช่วงที่เกิดปัญหาการเมืองแบ่งแยกสองสี

แล้วก็ช่วงใกล้วันถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
เคยเกิดปรากฏการณ์อย่างนี้มาแล้วก่อนหน้านี้สองครั้ง

ก็อย่างนี้อย่างที่ว่าเกี่ยวกับอากาศนี่แหละ
เพราะบางทีเนี่ยพอความกดอากาศมันต่ำหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วบางทีมันก็จะมีละอองของน้ำค้างหรือไม่อาจจะแบบฝนหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้
แล้วมันก็จะเป็นคราบคุณเคยเห็นไหมอย่างเวลาโลหะอย่างนี้
พอมันโดนน้ำเนี่ยมันก็จะหยดไหลลงมาอย่างนี้ใช่ไหม
มันก็จะเป็นคราบคราบจริงอาจจะเป็นคราบทั้งองค์ก็ได้
แต่เพราะเอิญเนี่ยจังหวะเนี่ยมันไปโดนส่งบริเวณตาของรูปปั้นของท่านใช่ไหม
ก็เลยลงมาประมาณจังหวะตรงนี้หรือเปล่า
กลายเป็นว่านักข่าวต้องไปอนุสวรีนี้กันเยอะแยะเลยนะแองจี้เนาะ
นักข่าวแห่ไปทำข่าวกันว่าสรุปแล้วอนุสวรีนี้
ร้องไห้จริงหรือเปล่าเพราะเขาบอกว่าปรากฏการณ์ถ้าอากาศเย็น
แล้วเขาบอกว่าถ้าเป็นข้าทำไมไม่มาตรงนู้นตรงนี้

แล้วก็ที่ สำคัญ ชาว บ้านเขาก็เลยบอกว่า ไงแล้วก็ บาง ครั้ง
เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้สองครั้งแล้วจริง
ก็เหมือนข่าวต่างประเทศพระแม่มาเรีย
มีจดน้ำตาไหลมาเห็นเป็นน้ำเลย
แล้วก็ก่อนหน้านี้องค์พระอะไรอะ
ที่อยู่จังหวัดอายุทยาหรืออะไร

จริงมันเหมือนกับแบบว่าเป็นน้ำขังอยู่อะไร

อีบ้าจะเป็นเลขอะไร เลขเลิกอะ เลข

เลขยังไม่เข็ด มีไหมติดมาไหมติดมาไหม ไม่ติด

ก็ว่ากันไปเขาไปทำวันนี้เขาทำพิธีกันแล้วใช่ไหมแองจี้

แต่ถ้าอยากจะรู้ประวัติก็ต้องไปดูหนังของคุณบินเขานะ

เรื่องอะไรนะในในอะไรทองดีฟันขาวใช่ไหม

ที่จะให้กระเทยดูฟรีพรุ่งนี้ไงเธอ
ใครเป็นเพศที่สามใครเป็นเก๊กกวางระมังมังผา
ที่เป็นแบบฆาตกรรมอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม

บินก็บอกว่าถ้าสมมุติใครเป็นเพศที่สามเก้งกวางละมั่งมังผา

ลุงชุดทหารขับปาดหน้าแล้วก็บอกผู้หญิงว่า
นี่ไงอันนี้เด็ดน่าตบใช่ จะตี ต่อยหน้า

เออไม่เอาแล้วเอาเรื่องนี้เอา เริ่มจากว่าตอนแรกที่เราเล่าข่าวว่าที่เป็นอักษรย่อว่านางเอกช่องเจ็ดคนหนึ่งท้องนางก็บอกว่าแม่ก็บอกว่าเนี่ยลูกท้องเพราะไปติดกัปตันถูกต้องไหม
จนในที่สุดเมื่อวานน้องก็บอกแม่มโนใหญ่แล้ว

ไปกันหมดเลย เพื่อจะไปแบบว่า

เรื่องอะไรในอดีตไม่จบสิ้นไป

ก็ไปถ่ายรูปถ่ายอะไรกันอยู่อะไรอย่างนี้

ปรากฏว่าคุณแม่อันนี้ทางคุณแม่น้องจุนแจซอน

กึ่งกึ่งแบบว่ากระแทกเสียงแล้วก็เสียงไม่พอใจ เล่าให้ฟังแล้วกัน ผมเนี่ยคุยกับพ่อเขามาแล้วเมื่อวาน
เล่าที่เธอ พ่อเขาเป็นคนยังไง แล้วหนุ่มจะแอปทำไมล่ะ แล้วจะแอปอยู่ทำไมล่ะ เออพี่หนุ่มให้หนูเล่าตั้งนาน ผมก็จะฟังไง ฮะ จริงๆเรื่อง
พวกนี้หนุ่มไม่อยากยุ่ง อะหนุ่มไม่อยากยุ่งลาออกเธอ ลาออก ไม่ หนุ่มไม่อยากยุ่งลาออก คนรอเสียบเยอะ หนุ่มยุ่งทีไรโดน เขาว่าทุกที เหรอ ไม่บางทีแบบมันก็เรื่องของเขาอะ คุณหนุ่มเสร็จแล้วเรามีอัปเดตสัมภาษณ์คุณแจซอน

มาฟังมุมของพ่อก่อนคุณนึกคิดนะฮะคุณหนึ่งนึกคิดนะครับก็

อย่ามานี่รุ่นน้องพี่น้าปีงมั้ง

ก็เป็นม้าแล้วไง ตอนนั้นน่ะ โถยนี่ เล่าไปเล่าไป เออเขาเคยมาเดินแบบพวกดาราอย่างเงี้ยเขาเคยมาเดินแบบกันก่อน เขาเป็นนายแบบนาย ต่อค่ะ คืออย่างนี้ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยก่อนหน้านี้นะฮะความคุณหนึ่งนึกคิดเนี่ย
ก็มีปัญหาเรื่องราวของทางน้องกุญแจซอนกับทางสามีนะครับ

เล่า พอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ปรากฏว่า
เรื่องคิดว่ามันจะจบแล้วแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นมันไม่จบ
เพราะว่าคุณหนึ่งกับทางคุณมุกซึ่งเป็นคุณแม่ของคุณแจซอนเนี่ย
ก็ไม่รู้นะว่าลูกเนี่ยจะไปคลอดที่ไหน
แต่ใช้วิธีการสุ่มเอาเอง

นับวันนับเดือนแล้วก็พยายามไปดูตามโรงพยาบาลนี้โรงพยาบาลนั้น
จนกระทั่งตอนหลังคัดเหลือแค่สามโรงพยาบาล
จนกระทั่งไปรู้ว่าอ๋อลูกจะไปคลอดอยู่ที่โรงพยาบาลภูมิพล
แสดงว่าประมาณสักเดือนกว่าตาม

ไม่เคยรู้มาก่อนเพราะลูกกับสามีหายไปเลยไม่ยอมติดต่อมาเลย
คุณหนึ่งเนี่ยก็ปรากฏกับคุณมุกเนี่ยไปนับกันจนกระทั่งรู้
ว่า อ๋อ อยู่ที่นี่โรงพยาบาลนี้ ว่าลูกจะไป คลอด
ก็เลยไปปรากฏไปรู้เนี่ยลูกคลอดไปแล้วอาทิตย์หนึ่ง

ไม่ใช่คือคลอดไปก่อนแล้วเกือบอาทิตย์นึงแล้ว
แล้วตากับยายเนี่ยเพิ่งไปตามเจอ

ก็เลยเข้าไปเจอกุญแจซอน
น้องก็ขอโทษขอโทษแม่พ่อร้องห่มร้องไห้กอดกันเออนู่นนี่นั่น
พ่อก็จะดีใจก็ได้อุ้มหลานแล้ว

วันรุ่งขึ้นน้องอีกสองคนจะไปเยี่ยมด้วย

คราวนี้ไปเสร็จปุ๊บไปถึงก็เจอพ่อแม่ของฝ่ายชายนั่งอยู่ในห้องด้วย

ฮะ พอแล้วมั้ง

ก็ปรากฏว่าในระหว่างนั้นเองเนี่ย

ทางน้องซอนเนี่ยก็ยังแบบเออยิ้มหน้าเริงอยู่นี่

ถ่ายรูปนั้นสามีเดินเข้ามา

สอหอกับทางนางพยาบาล

กับคุณมุกแล้วก็น้องออกไป

นี่ผมพอแล้วนะพอแล้ว เล่าไปเถอะไม่ต้องแอบโอ๊ย เขียนจดหมายเนี่ย
ฉันก็รู้เรื่องหมดทุกอย่างที่แกเล่าอะ จะให้ฉันเล่าต่อไหม เออ เออเล่าต่อเล่าต่อเล่าต่อ เรื่อง นี้เรื่องนี้จะไม่ยุ่ง อะเชิญต่อ อะม้า ม้า ม้าผู้ไม่ยอมแพ้อะเชิญค่ะ เชิญค่ะจดหมายอยู่ในมือพยาบาลแอด เดนยังไงต่อคะ จดหมายเนี่ยอยู่ ในมือ พยาบาล นาง จะพูดทำไมให้เสียงแหบ

ไม่เออไม่อ่านไม่อ่านก็ยังไง

แล้ว ผ่าน ไปสอง ชั่วโมงอะผ่านไป สอง ชั่วโมง

ลูกสาวเขาก็เกิดแบบ

พอเขาเอาจดหมายไปให้

ทางพ่อแม่ก็เลยแอบไปสองชั่วโมง

จะได้มาคุยเพราะวันนั้นมีทั้งพ่อแม่ของฝ่ายชาย

ตัวน้องตัวผู้ชายทุกอย่างอยู่ครบ

เดี๋ยว สิเดี๋ยวสิ อันนี้ก็ไม่รู้นะเสร็จปุ๊บเนี่ย
เขาก็เลยไปแอบดูไอ้ตรงช่อง

รูปกันแล้วก็หัวเราะกันเหมือนกับเขาแบบนั่งรอเป็นแบบขอทานอยู่ตรงนั้นน่ะ

ไปเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลกันซะ

ทำอย่างนี้เหมือนกับจะตัดแม่ตัดลูก

ก็ไปเปลี่ยนชื่อนามสกุลซะ
ฝ่ายหญิงตอบว่า เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนเพราะว่าดังมาด้วยตัว

นางแน่นอนนะที่บอกว่าทำไมแม่ไปโกหกว่าหนูไม่ท้อง

แม่เขาก็เลยบอกว่าที่ที่

ใช่ไหมที่หายไป เดี๋ยวก่อนนะที่พูดไปเนี่ย
เดี๋ยวจะอ่าน มันเป็นเรื่องของข่าวเรา
เป็นสื่อที่มาเล่าให้ฟัง ล่าสุดคุณจะสอนว่า ซึ่งจริงๆล่าสุดไม่แล้วเสร็จแล้ว
แม่เขาก็พูดอย่างนี้บอกว่าที่พูดไปอย่างนี้เนี่ยสาเหตุเพราะว่าลูกเนี่ย
จะได้แบบว่าเวลาตอบสื่อมันจะได้มีทางที่จะเลี่ยงไปได้
เข้าใจคำนี้ไหมเออแต่ลูกก็ไม่พอใจ
วันนี้ลูกเขาออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขาบอกเมื่อคืนเนี่ยรู้ไหม
ไม่ต้องเบรกอะไรใช่ไหมเบรกหน้ามาเล่าเรื่องกุญแจซอนดีกว่า
คนไลน์บอกว่าคุณหนุ่มคุณม้าคุณมดอยู่ในห้องด้วยเหรอคะ

แต่เมื่อกี้มีสายรายงาน ว่า
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลตามหาพวกคุณอยู่

ฉันยังเป็นคนแค่เสพข่าวแล้วก็เล่าไปตามหน้าที่
แต่หนุ่มเนี่ยสรรแหน่โทรหาพ่อเขาเลย

จริงฉันยังไม่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านฉันอ่านไปตามทำหน้า
พูดอะไรไม่ได้เลยนะออกมาหมดเลยนะ

หนุ่มจะไม่ยุ่งอันนี้โทรหาแม่เขาอีกคนนึงป่ะเนี่ย
เปล่าไม่รู้เรื่อง หรือโทรหาแม่ ม้าจะไม่ยุ่ง
ม้าจะไม่ยุ่ง ฉันไม่เคยรู้เรื่อง เอาเล่าก่อนเดี๋ยวเวลา
คือเรื่องของเรื่องเขาบอกเมื่อวานเนี่ยมีเหตุนะฮะ
มีเหตุเกิดขึ้นเรื่องจริงยิ่งกว่าละครเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอเอาปลาหมึกเหล่าทองย้ายผ่านหน้าคุณนิดหนึ่งไว้ตรงนี้

เออเล่าไปสิฉันกินไปด้วยได้ไหม ได้ค่ะคุณแม่กินเลย
ตามสบายอาจจะฟังไหมเขาบอกไม่เป็นไร ฟังสิ
ตอนนี้เรามีจุดโฟกัสที่ลูกแล้วคุณแจซอนออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ
ไม่ค่อยคิดเรื่องอะไรแล้วไม่ได้ดูข่าวไม่ได้ดูทีวีเลยค่ะ
นี่เราพูดไปนางก็ไม่ได้ดูทีวีเธอพูดไปเถอะ
ไม่อยากจะเครียดด้วยนางบอก แม่คือแม่เรานะกุญแจซอน นางเงียบว่ะ

บอกแม่คือแม่เรานะ เออแม่ก็คือแม่ของเรานะคะกุญแจซอน
นั่งเงียบเลย นางณจังงังนางนิ่งๆเงียบๆนะ
แล้วก็บอกว่าแล้วก็หัวเราะเบา
เออ ยังไง คุณแม่ก็สมบทบาทน้องเขาเสียงแบบนี้เหรอคะ น้องเขาเสียงยังไงคะคุณยามะ แล้วไงต่อคุณเล่าสิ พูดสิ
เขาก็ไปหัวเราะเบาๆเฉย จบ แล้วก็บอกว่าเออแม่ดูสิหนูอาจจะมีพุงนี้ แค่นี้จบแล้ว แค่นี้ แค่นี้
ก็เปลี่ยนเรื่องไปสุขภาพของน้องเทคออฟเป็นยังไงบ้าง
นางก็ตอบว่าแข็งแรงดีนะฮะซอนเป็นคนบุคลิกเกิดกระโดกกระเด็กไม่ค่อยเรียบร้อยดีนักนะ
เป็นคุณแม่มือใหม่จะเลี้ยงลูกไหวหรือเปล่ายังไม่รู้

มีข่าวเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับตัวหนูนะ
คุณแจซอนนักข่าวเขาก็ถามอย่างนี้ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะ ปั๊มนมมาหลายชั่วโมง ปั๊มนมมาหลายชั่วโมง ป้อนนมลูกอีกก็หมดเวลาแล้ว ไม่อยากให้ใครไม่อยากจะ นางตอบว่า อะไรนะ
กับใครทั้งสองครอบครัวอยาก

แล้วก็ยิ้มเล็กๆ นี่อย่าบอกคนหนุ่มผู้รู้ทุกเรื่องนะไม่เกี่ยวกับผม แล้วไงต่อ แล้วก็มันก็บอกมันจบแล้วจริง

แม่ไหนไง แม่ของกุญแจซอนนางก็ร้องไห้

แต่ก็ถ้าสมมุติดูแล้วนักข่าวไปสัมภาษณ์

ก็คุณหนึ่งเขาออกมาพูดให้ข่าวเลยว่าลูกผมถูกล้างสมองไปแล้ว

เขาว่างั้นอันนี้ผมไม่ได้คุยกับเขาผมอ่านในข่าว

ชื่อเหนือเมฆน้องเหนือเมฆนะ ชื่อเล่นชื่อเทคออฟ

มันไม่มีพ่อแม่คนไหนหรอกที่อยากจะฆ่าลูกหรืออยากจะแบบ

ถ้าเกิดว่าหรือเอารูปมาแฉ

มันไม่ได้ถึงที่สุดจริง

ตอนที่น้องไปเป็นอยู่ในบ้านเอฟเขาบอกเขาจะใจจะขาดเลยเขาคิดถึงลูกเขามากเลย
ต้องไปนั่งอยู่ทุกวันไปนั่งเฝ้าไปอะไรตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้
อุ้ยนี่เขาบอกอะไรเนี่ยโอ้ยคุณแม่ยังมีอ้าวไปซะแล้ว
นางมีลูกสองคนสามคนเป็นผู้หญิงหมดเลยเหรอ?

รอลูกสาวหมด ก็ลงล่าสุดก็อัปเดตน้องทั้งสองคนกับพี่ก็ลงแล้วว่า

นี่เราอ่านเราพูดจนหมดข่าวหมดเวลาเลยนะ

พี่ตูนนี่ต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะว่าตอนนี้คือหนึ่งร้อยสิบเจ็ดล้านบาทแล้วค่ะ
ระยะวิ่งรวมทั้งหมด สองร้อยแปดสิบ กิโลเลยทีเดียวนะคะ
แล้วก็มีนะฮะคุณจิมมี่สวราใจดีมากเลย
นะก็มากกว่านั้นแล้วเขารู้สึกเขาจะเพิ่มแล้วเป็น

นะคะ ร้อยกว่าล้านแล้วอะ
สิคุณตูนนะนะขนาดว่าคนอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องเขาแท้
ไม่ใช่พ่อแม่เขาแท้เขายังวิ่งเพื่อหาเงินไปช่วย
ทำซื้อเครื่องมือในโรงพยาบาลเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้ไปรักษากัน
ลูกแท้ผมว่าควรจะต้องสงสารพ่อแม่หน่อยนะ
เธอฉันอยากให้เธอเล่าเรื่องอะไรรู้ไหมถ้ามีเวลาเหลือ
ที่อดีตดาวร้ายอดีตดาราโดนทุบตีกิตติ
นั่นไม่ใช่เรื่องจริงอันนั้นน่ะผมเพิ่งคุยกับเขาเมื่อวาน

เอาอีกแล้วหนุ่มไม่อยากยุ่งอีกแล้ว พรุ่งนี้วัน

อย่างที่หนุ่มพูดบอกว่าเนี่ยตูนเนี่ยเขาทำนะเพื่อ

แต่ว่าทำไมลูกถึงได้ทำกับแม่หรือพ่อตัวเองได้

คุณมาหรือเปล่า คุณมาทำไมอีก มาพรุ่งนี้ผมมีประวัติ ก็เธอ มา คุณมาไหมพรุ่งนี้ มาทำไม

เอ้ยพรุ่งนี้ผมไม่มา พรุ่งนี้ไม่ได้มาแหม ไม่มา อย่ามาเลย

จริงเหรอ จริงแรงจริง

สวัสดีฮะ สวัสดีครับ โอ้ยเรื่องนี้แรง สวัสดีค่ะ